มาดูต่อกันที่โครงการดีอย่างที่บอกไปว่าปั่นกันไปหลายวันแล้วนะคะ
กรุงเทพเบตงแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะโครงการนี้ปาดเหงื่อ
รับรอยยิ้มรับพลังใจกันได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนเต็มที่กับโครงการนี้มากๆเลยนะคะ ค่ะ
เป้าหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับทีมปั่นจักรยานโครงการรวมหัวใจไปให้สุดที่แดนใต้ค่ะ
นำทีมโดยนางแบบสาวโยยศวดีพิงกี้สาวิกาและพี่ตุ้ยธีรพัฒน์นะคะ
ระยะทางกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร กรุงเทพถึงอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์จังหวัดยะลาค่ะ
ร่วมกันระดมเงินบริจาคช่วยเหลือเด็กขาดโอกาสแล้วก็เด็กที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะคะ
โดยทั้งสามคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าดีใจมากค่ะ
ที่สามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้เพื่อพี่น้องทุกคนค่ะ
ต้องบอกว่าเข้าเส้นชัยมาเราทุกคนก็น้ำตาไหลนะคือจริงๆเราเข้าเส้นชัยมาได้สักพักหนึ่งคือถึงตรงคำว่าโอเคเบตงแล้วเนี่ยเราก็ไปอยู่ตรงนั้นอยู่สักพักนะจริงๆก็รู้สึกแบบน้ำตาไหลตั้งแต่ตรงนั้นแล้วบอกเขาตั้งแต่จนถึงป้ายโอเคเบตงแล้วพอเข้ามันนี้ก็รีบกดโทรศัพท์โทรหาคนเลยนะก็ร้องไห้นิดนึงอะค่ะ

ก็จะได้เป็นการรวมพลังนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นโครงการสตาร์ทอัพค่ะ